ไม่มีใครที่มันดีเต็มตัวไม่มีใครที่มันชั่วเต็มร้อย
สิ่งดีดีฉันก็เคยทำบ่อย สิ่งเลวก็น้อยมากปนกันไป

เพียงครั้งแต่จงฟังเหตุผลที่อยู่ในใจ
เพราะคนที่เธอคิดว่าดีว่าใช่
อาจจะชั่วร้าย อาจจะเลวกว่าฉัน สนับสนุนโดย ดื่มแลคตาซอยเอ็กซ์ตร้า สามร้อย อร่อยคุ้มค่า
ยูโรเค้ก อร่อยทุกที่ทุกเวลา
รอยยิ้มของคนกินคือรางวัลของเรา รสดี
อุ้มนี่คุณชัยเป็นฝ่ายขายมือหนึ่งของเรา

อืมไม่ได้เข้าโรงงานเลยพี่ออกไปพบกับลูกค้าตั้งแต่เช้าแล้วอะ เปล่า
องสาม

พี่อยู่ไหนเนี่ย ลูกป่วยจะตายอยู่แล้ว

ลูกเหรอ?
วังวนที่ออกมายากที่สุด คือวังวนแห่งความรัก
และความรักที่เป็นทุกข์ที่สุด ก็คือ
รู้ว่าไม่ควรที่จะรัก แต่ก็ยังรัก
นิดฟังพี่ก่อนนะ หลบไปพี่ชัยเรา

ต้องคุยกัน นิด นิด นิด นิด นิดฟังพี่
พี่รู้นะว่าวันนั้นพี่ทำให้นี่เสียใจมากอะ

อยู่ๆก็เป็นเมียน้อยโดยที่ไม่รู้ตัว

ยกโทษให้พี่นะ พี่ขอร้อง

ตั้งแต่ก่อนที่พี่ชัยจะทำอยู่แล้ว

พี่ฟังพี่นะครับพี่ขอโอกาสแก้ตัวนะ

ยังจะมาหลอกนิดอีก อ๋อ

แล้วเงินที่ยืมแม่นิดไปสองแสนอะ

เอาบ้านพ่อกับแม่นิดไปจำนอง
เพื่อที่มาออกรถป้ายแดงเนี่ย

พี่จะไม่ได้เลื่อนขึ้นตำแหน่งผู้จัดการฝ่ายขายนะนิด

พี่ไม่ได้คิดจะลาออกจากที่นี้ตั้งแต่แรก

พี่คิดจะแต่งงานกับนิดจริงๆ

อะ นี่

ถ้าพี่ไม่ได้รักนิดจริงพี่จะไม่อยู่กับนิดทุกคืนเหรอ

อีกไม่นานเราก็จะได้สร้างครอบครัวด้วยกัน
เราจะได้มีบ้าน มีลูกตัวน้อยๆ
แล้วนี้ก็จะได้อยู่บ้าน ดูแลลูกดูแลพี่ไง

นะ นี่

ผิดศีลข้อสามมาตั้งสองปีโดยที่ไม่ตั้งใจ

ความสัมพันธ์ของเขาสองคนเนี่ย
ละหองระแหงกันอย่างที่พี่ชัยมันพูดหรือเปล่า

วันนี้วันศุกร์อยากให้พี่พาไปทานข้าวไหม

พอดีเมื่อกี้พ่อกับแม่โทรมา

เสียงแกดูโมโหมากเลยนะคะ

ถ้าอย่างนั้นพี่ไม่ไปแล้วกันเนอะ

ว่าแต่วันนี้ นิดไม่อยู่
พี่ชัยจะเข้าไปบ้านนั้นก็ได้นะคะ

ว่าจะไปนอนบ้านแม่สักคืนหนึ่ง

มาแล้ว หนูคิดถึงคุณพ่อที่สุดเลยค่ะ เป็นไงบ้างลูก

ใช่บ้านพี่ชัยไหมคะ ใช่ค่ะ มีอะไรหรือเปล่าคะ เอ่อ

พี่ชายคะ นี่นิดนะคะ อยู่ฝ่ายตัดเย็บค่ะ
พอดีว่านิดเห็นพี่ชัยลืมกระเป๋าตังค์ไว้อะค่ะ
ทำตกไว้ที่ลานจอดรถ ก็เลยรีบตามมาแล้วก็เอามาคืนค่ะ
ไหน อ๋อใช่ กระเป๋าตังค์พี่เองอะ
ถ้าไม่มีอะไรแล้วก็กลับได้เลยนะ ขอบใจนะ
แอมเข้าบ้านกัน เดี๋ยวค่ะ
พอดีว่า นิดอยากเข้าห้องน้ำอะค่ะ
ขอเข้าห้องน้ำได้ไหมคะ ได้เลยจ้ะนิด แต่ว่า
นิดเขาอุตส่าห์มีน้ำใจเอากระเป๋าตังค์มาคืนให้คุณถึงบ้านเลยนะ
ให้น้องเขาเข้าห้องน้ำหน่อยเนี่ยจะเป็นไรไป
ตามมาเลยจ้ะ ขอบคุณนะคะพี่ พี่ชื่อแอมจ้ะ

นี่
ห้องน้ำอยู่ตรงนั้นเลยนะ เดินตรงไปเลี้ยวซ้าย
ค่ะพี่แอม งั้นเดี๋ยวพี่ขอตัวก่อนนะ ตามสบายเลยจ้ะ ค่ะ

โอ๊ย นี่ ไหนบอกจะไปบ้านแม่ไง
เนี่ยเหรอคะ พี่แอมเมียหลวงของพี่ชัย สวยดีนะคะ
นี่ รู้สึกยังไงบ้างคะ ที่เมียหลวงกับเมียน้อยอยู่บ้านหลังเดียวกัน
มันไม่ใช่เด็กแล้วนะโตๆกันแล้วอย่ามาทำแบบนี้
นิดมาที่นี่เพื่อจะมาบอกว่า นิดตัดสินใจแล้วค่ะ นิดจะไม่ยอมถอย และนิดก็จะไม่ยอมเป็นเมียน้อยใคร
ถ้าพี่ชัยไม่ยอมเคลียร์กับพี่แอม นิดจะมาที่นี่อีก
และครั้งหน้า พี่แอมได้รู้แน่ ว่าพี่ชัยมีเมียอีกคน
นี่นี่มาช่วยแม่บีบตรงนี้หน่อย เถอะ อะ บีบได้เลย ได้เลยบีบตรงนี้เลย ได้ เลย หนู บีบตรงกลางเลยนะ
นั่นแหละลูกพี่ยังทำอะไรอยู่ล่ะคะอืมพี่กำลังทำเค้กมะพร้าวอยู่จ้ะ
เมนูใหม่พี่กะเอาไว้ขายน่ะ อ่าพี่เอ็มจะรังเกียจไหมคะ
ถ้านิดอยากจะขอลองชิมเค้กพี่แอมดูค่ะ ได้เลยจ้ะ
ดีเลยจะได้มีคนช่วยออกความเห็นด้วย มาออยไปตักให้พี่เขาเร็วลูก

จ้า หืม เค้กของพี่แอมนี่ อร่อยมากเลยนะคะ
ทั้งหอม ทั้งหวาน ถ้าใครได้ชิมนี่ ก็อยากจะขอแบ่งไปกินนะคะ
ขนาดนั้นเลยเหรอจ๊ะ ใช่ค่ะ พี่แอม ห่วงเค้กของพี่แอมไหมคะ?

อ๋อ นิดหมายถึง ถ้านิดอยากจะขอแบ่งเค้กของพี่แอมไปกินนะคะ

ได้สิ เดี๋ยวพี่แบ่งให้นะ

ชอบค่ะ พี่แอมนี่ ใจดีจังเลยนะคะ
ถ้าเป็นนิดนี่ของอะไรที่อร่อยอร่อย นิดก็อยากจะเก็บไว้กินคนเดียว ไม่แบ่งใคร
สรุปแล้วเค้กมะพร้าวของคุณแม่ผ่านการทดสอบค่ะ

จริง
จริง

พี่แอมกับพี่ชัยคงจะรักกันมากนะคะ
งั้นเสร็จธุระแล้วเดี๋ยว นิดขอตัวนะคะ

พี่ศิรานีคะ วันนั้น หนูก็คิดว่าหนูเจ็บมากที่สุดแล้ว
แต่ไม่น่าเชื่อเลยค่ะ ว่าคนคนหนึ่ง จะทำให้เราเจ็บและเสียใจ
ได้มากขึ้นอีก สวยดีนะ แอบกินกันมากี่ปีแล้วล่ะ
กระเป๋าตังค์ที่เด็กนั่นเอามาให้คุณน่ะ มันไม่ใช่ของคุณ
อันนี้เขามาติดพันผมเอง นี่ผมพยายามบอกเขาอยู่ตลอดเวลานะ

ยูโรเค้ก อร่อยทุกที่ทุกเวลา
รอยยิ้มของคนกินคือรางวัลของเรา รสดี

เขาก็ไม่ได้มาที่นี่เหมือนกัน

นิดกำลังทำลายชีวิตพี่อยู่ รู้ตัวบ้างไหมเนี่ย ไม่มีใครที่มันดีเต็มตัว
สนับสนุนโดย คราบอาหารงานง่าย ซักสบายด้วย แอทแทค อีซี่ หอมด้วย

รูปที่แกโพสต์อะรูปมือใครวะ

ฮะ เฮ้ย

ดูดิ ฉันว่านาฬิกาเรือนนี้เหมือนเคยเห็นที่ไหนวะ
การที่พี่ชัยเขาไม่มาหาหนูสองอาทิตย์ แถมยังไม่แม้แต่จะมองหน้าหนูเลย
มันทำให้หนูคิดว่า บางทีพี่เขาอาจจะไม่ได้คิดจะเลิกกับพี่แอมเมียหลวงของเขา
อย่างที่เขาสัญญากับหนูก็ได้นะคะ

พี่ชายเอาโฉนดที่ดิน พ่อกับแม่นิดไปจำนอง เพื่อมาออกรถป้ายแดงอะค่ะ
แล้วเธอให้เขาเอาไปจำนองทำไมล่ะ
นิดกับพี่ชัยเราคบกันมาสองปีแล้วอะค่ะ

แต่งงาน แต่งงานกับเธอน่ะเหรอ
ใช่ค่ะ ถ้างั้น นิดจะยอมให้พี่เขาเอาโฉนดที่ดินไปจำนองทำไมล่ะคะ
เธอเป็นผู้หญิงที่แปลกที่สุดเท่าที่ฉันเคยเจอมาเลยนะ
ยอมเอาโฉนดที่ดินของพ่อกับแม่ตัวเอง ไปแลกกับทะเบียนสมรส

เขาก็ไม่ได้มาที่นี่เหมือนกัน
โกหก ถ้าเขาไม่มาที่นี่แล้วเขาจะไปที่ไหน

ไหนบอกว่าจะแต่งงานกันไม่ใช่เหรอ
แล้วทำไมเนี่ยยังวิ่งโร่มาหาผู้ชายถึงบ้านเมียหลวงขนาดนี้ล่ะ
นี่ขนาดยังไม่แต่งงานกันอะเธอยังเป็นถึงขนาดนี้เลย
แล้วถ้าแต่งงานกันไป จะเป็นขนาดไหนอะ
ที่แอมห่วงพี่ชัยใช่ไหม
ก็เลยขังพี่ชัยไว้ ไม่ให้เขามาหานิดอะ
นี่ฉันจะบอกอะไรให้นะ
ผู้ชายเนี่ย ต่อให้เธอเอาโซ่มาล่ามมันไว้เนี่ย
ถ้ามันคิดจะไปอะ มันก็หาทางไปได้อยู่ดี
แล้วถ้าเกิดมันอยากจะกลับมานะ
ต่อให้เธอปิดประตูบ้านเนี่ย
มันก็หาทางมุดรั้วเข้ามาได้อยู่ดีเหมือนกัน
สองปีที่ผ่านมา ที่พี่ชัยมุดมาหานิดทุกคืน
พี่แอมก็คงจะไม่โกรธหรอกนะคะ
ฉันต้องขอบใจเธอมากกว่า ที่เธอเนี่ย
ทำให้ฉันได้รู้ถึงสันดานผู้ชายที่ฉันเคยเรียกว่าผัวเนี่ย ว่

แ
ค้กที่เธอเคยขอว่าอยากกินอะ
อะ ฉันกินอิ่มแล้ว
เธอเอาของเหลือฉันไปกินต่อสิ
ว่าที่จะได้

เขาเล่าทุกเรื่องให้ฉันฟังหมดแล้ว

ผมไม่เคยคิดจริงจังกับนิดเลย

แล้วผมก็แค่นอกกายแต่ไม่เคยนอกใจคุณเลยนะ
คุณหยุดพูดเถอะ เพราะว่ายิ่งคุณพูดเนี่ย ฉันก็ยิ่งเห็นความเห็นแก่ตัวของคุณน่ะ นี่ คุณไม่เข้าใจเหรอว่า นี่มันก็แค่ของเล่นชั่วครั้งชั่วคราวอะ
คุณออกไปจากชีวิตฉันเถอะ

ออกไป บ้านหลังเนี้ยเป็นบ้านของฉัน

ฉันบอกให้คุณออกไป เพราะว่าถ้าคุณยังไม่ออกนี่นะ
ฉันจะเอาความเลวของคุณเนี่ยไปแฉคนที่โรงงานรู้

ว่าจริงๆแล้วเนี่ยพนักงานดีเด่นสามปีซ้อนน่ะ
แท้ที่จริงสันดานมันเป็นยังไง

นิดกำลังทำลายชีวิตพี่อยู่รู้ตัวบ้างไหมเนี่ย
พี่ชัยนี่ทำไปเพราะนี่รักพี่ชัยนะ

เห็นแก่ตัว คิดถึงแต่ตัวเอง พี่จะบอกอะไรให้นะ
ตั้งแต่พี่เกิดมา พี่ไม่เคยรังเกียจใครเท่านิดเลย
ทำไมพี่ชัยพูดแบบนี้อะถ้านินรู้ว่าพี่ชัยมีเมียแล้วอะ
นิดจะไม่ยุ่งกับพี่เลยแต่เนี่ย นิดรักพี่ไปแล้วอะ
นี่ขาดพี่ไม่ได้แล้วพี่ชัยเข้าใจไหม โอ้ยไป
พี่ขอเตือนเลยนะ อย่ามายุ่งกับพี่อีก
นิดทุ่มเทความรักให้พี่ทุกอย่างอะ นิดรักพี่
พี่จะมาทิ้งนิกแบบนี้ง่ายๆไม่ได้นะ

ถ้าพี่จะทิ้งนิด นิดจะแฉพี่ให้คนทั้งโรงงานรู้ทั้งหมด
ทั้งเรื่องที่พี่มีเมียแล้ว แล้วมาคบกับนิ แล้วก็เรื่องที่พี่เอาโฉนดบ้านพ่อกับแม่ของนิไปจำ
นิดไม่ทำแบบนั้นหรอก
นิดจะทำ และนิดทำได้มากกว่านั้นอีก คอยดู
ระหว่างพี่กับนิด ใครมันน่าเชื่อถือมากกว่ากัน
เอาสิ ไปบอกทุกคนเลย พี่ท้า
แล้วอย่าลืมบอกทุกคนให้หมดทุกเรื่องด้วยนะ

พี่ชัย พี่ชัย พี่ชัยนี่ขอโทษ
พี่ชัยนี่จะไม่พูดแบบนี้อีกแล้วนี่ขอโทษนะ

เลิกมาวุ่นวายกับชีวิตพี่ได้แล้วนะ
พี่ชัย อ๋อ

ลองหัดทำตัวดีๆดูบ้าง
เผื่อว่าพี่อาจจะสงสารและยอมกลับมาคบกับผม
พี่ชัย พี่ชัยอย่าไปนะพี่ชัย

พี่ชัยอย่าไปได้ไหมพี่ชัย

ผู้กำลังค้นหาความสุขในความรัก

ว่าตอนนี้คุณกำลังสับสน การเป็นมือที่สามทำลายครอบครัวคนอื่น
มันอาจจะเป็นเพียงแค่ความสุขชั่วคราวเมื่อได้ครอบครอง แต่ความทุกข์นั้นจะอยู่กับคุณยาวนานเลยทีเดียว
ต่อให้วันนี้คุณครอบครองเขาได้ แต่ก็ไม่ได้มีหลักประกันอะไรเลยว่า
วันหน้าเขาจะอยู่กับคุณนะครับ เพราะขณะที่เป็นสมรสของเขากับภรรยาและลูกน้อยวัยน่ารักของเขา
ยังไม่สามารถมัดใจให้เขาซื่อสัตย์ได้เลย
และในวันนี้นะครับก็ขอกราบเรียนเชิญครับ คุณศักดิ์สยามครับ
บอสใหญ่ของพวกเราขึ้นมามอบรางวัลด้วยนะครับ และ
เราก็เดินทางมาถึงรางวัลสุดท้าย ที่เรียกได้ว่าเป็นรางวัลที่สำคัญที่สุดแห่งปีแล้วนะครับ

ได้แก่ สุดยอดพนักงานขายขอ

ขอบคุณครับ อ่าโอเค
ดีกับผู้จัดการฝ่ายขายคนใหม่ครับ
ก่อนอื่นนะครับ ผมต้องขอขอบคุณคุณศักดิ์สยามมากเลยนะครับ

และผมสัญญานะครับ ว่าผมจะตั้งใจทำงานให้ดีที่สุดเลยครับ
แล้วก็ ผมอยากจะขอขอบคุณผู้หญิงคนหนึ่งครับ
เมื่อไหร่พี่ชัยจะ บอกเรื่องของเราให้พวกที่โรงงานรู้สักทีอะคะ?
อดทนหน่อยนะนิด ถ้าพี่ยังทำได้ดีแบบนี้อีก
เขาจะขึ้นตำแหน่งให้พี่เป็นผู้จัดการฝ่ายขายปลายปีนี้เลยนะ
คุณอุ้มครับ รองประธานโรงงานของเราครับ
ซึ่งคุณอุ้มนะครับเป็นทั้งเพื่อนร่วมงาน
เป็นทั้งเจ้านาย น้องสาว พี่สาวของพวกเราทุกคนในที่นี้
และส่วนหนึ่งครับของตำแหน่งผู้จัดการฝ่ายขายที่ผมได้รับ
ก็มาจากคำแนะนำแล้วก็กำลังใจที่คุณอุ้มมอบให้ครับ

และในช่วงท้ายของการมอบรางวัลในวันนี้นะครับ
ผมขอเรียนเชิญเลยนะครับ พนักงานทุกๆท่านนะครับ
ที่ได้รับรางวัลมาเป็นเกียรติถ่ายรูปร่วมกันครับเชิญเลยครับ มาเลยครับมาเลยครับ

แกเอ้ยเอ้ยนิด
นิดนะคะ พนักงานฝ่ายตัดเย็บ

พี่ชัยได้พูดความในใจไปหมดแล้ว

วันนี้ ควรจะเป็นวันที่นิดดีใจมากที่สุด
เพราะพี่ชัยสัญญากับนิดไว้ว่า
ถ้าพี่ชัยได้ตำแหน่งผู้จัดการฝ่ายขาย
พี่ชัยจะบอกกับทุกคน ว่าเราสองคนเป็นแฟนกัน สนับสนุนโดยครา
อาหารงานง่าย ซักสบายด้วย แอทแทค อีซี่ หอมด้วย
ธนาคารกรุงเทพ จำกัด มหาชน ใหม่ ลักซ์กลูต้ากลิ่น mixed berry ผสานกลูต้า สาม เท่า พร้อมไฮยาลูรอน
ผิวดูเนียนใส โกลว์สวย พี่ชายรักคุณอุ้มหรือเปล่าคะ
พี่รักเงินของคุณอุ้มมากกว่า
เดี๋ยวนิดกลับเข้าไปบอกทุกคนข้างในนะ

จนคิดเองเออเองว่าพี่หลงรักนิดด้วย
แต่จริงๆแล้วพี่คิดกับนิดแค่น้องสาว

เหนือลิมิตพิชิตโลก แมคโครแทนคำขอบคุณด้วยการคัดสรรสินค้าและ
ราคาที่ดีให้กับคุณ ยามาฮ่าฟินใหม่ ฟินแบบไร้ขีดจำกัด ไฟไลน์ปรับผ้านุ่มเข้มข้นดีไลท์หอมสดชื่นนานสามเท่าผ้านุ่ม
ฟู รีดง่าย ช่วยลดกลิ่นอับชื้น เพราะพี่ชัยสัญญากับนิด
ว่า ถ้าพี่ชัยได้ตำแหน่งผู้จัดการฝ่ายขาย
กับทุกคน ว่าเราสองคนเป็นแฟนกัน ทุกคนครับ
ผมต้องขอโทษทุกคนด้วยมากๆเลยนะครับ

ผมไม่เคยคิดอะไรเกินเลยไปกว่า

พี่ชัยโกหกอะพี่ชัยโกหกอะพี่ชัยโก

นิด ไม่จริงอะพี่สายโกหกอะ ออกไปคุยกับพี่ข้างนอก

ครับนิด ไม่จริง

เหรอ อายทำไม

แต่ว่าตอนนี้นี่ต้องเชื่อพี่ก่อน พี่วางแผนเอาไว้หมดแล้ว
และถ้าเราสองคนทำสำเร็จตามแผนที่พี่วางเอาไว้
พี่รับรอง ว่าเราสองคนสบายไปทั้งชาติ

พี่ชัยมีแผนอะไรเหรอคะ?
พี่รักนิดนะ แต่พี่ต้องแกล้งขอบคุณคุณอุ้มบนเวทีอะ

คุณอุ้มมีผลประโยชน์อะไรกับพี่ชัยเหรอคะ
นิด อีกไม่นาน ไอ้แก่พ่อคุณอุ้มอะมันก็ใกล้ตายแล้ว
แล้วโรงงานมันก็ตกมาเป็นของอุ้มไง

พี่ชัย
แล้ว พี่ชายรักคุณอุ้มหรือเปล่าคะ?
พี่รักเงินของคุณอุ้มมากกว่า
เดี๋ยวนิดกลับเข้าไปบอกทุกคนข้างในนะ

จนคิดเองเออเองว่าพี่หลงรักนิดด้วย
แต่จริงๆแล้วพี่คิดกับนิกแค่น้องสาวนะ

อย่าลืมไปบอกขอโทษพี่บนเวทีด้วยนะ

นี่

ผมได้คุยกับคุณนิดเรียบร้อยแล้วนะครับ
แล้วเดี๋ยวคุณนิดจะเป็นคนอธิบายนะครับว่าเรื่องจริงเป็นยังไง

ทำไมทุกคนถึงมองผมด้วยสายตาแบบนั้นล่ะครับ

แต่พี่ต้องแกล้งขอบคุณคุณอุ้มบนเวทีอะ

อีกไม่นานเนี่ยไอ้แก่พ่อคุณอุ้มอะมันก็ใกล้ตายแล้ว
แล้วโรงงานมันก็ตกมาเป็นของคุณอุ้มไง

พี่รักเงินของคุณอุ้มมากกว่า

เสียดาย ที่อุตส่าห์ที่พยายามจะสนับสนุน
ฟังผมก่อนได้ไหมโรงงานนี้ไม่ขอต้อนรับแกอีกต่อไป

จะอะไรแกออก
ไม่ต้องมายุ่งกับลูกสาวฉัน

ออกไปเลย ออก

ออกไป ไอ้คนไม่ดี ออกไป ไป

เว้ย

ออกไปเลย

ออกไปเลย

ออกไปเลย

ออกไปเลย
ผมขอโท

ออย
ออยลูกพ่อออยอยู่ไหมลูกออย
ออยลูกพ่อออย ออย ออย คุณพ่อ

ลูก ออยลูกพ่อ ออย หนูรัก

ค่ะ แปลว่า

ค่ะพ่อ

ทุกครั้ง

ลูก

จากกัน

เรา

ตาม

ยังไงลูก

ต่อไปแล้ว

ค่ะ พวกเราอย

พ่อก็แทบจะไม่เคยอยู่กับพวกเราเลย

ออย

ถ้าพี่ชายรักนิดก็มาหานิดที่บ้านพ่อกับแม่สิคะ

ตามที่คุณฉัตรชัยไม่ได้ผ่อนค่างวดรถมานานกว่าห้าเดือน
ทางบริษัทขออนุญาตนำรถกลับไปนะครับ

มันจะเอารถพี่ไปแล้วนิด เฮ้ยเอาไปไม่ได้

ทั้งเรื่องงานบ้านรถพี่ก็ไม่เหลือแล้วนิด

นิดอาจจะกลับไปคบกับพี่ชัยอีกก็ได้

นิดกับกิ๊บย้ายไปทำงานที่โรงงาน

และรักตัวเองมากขึ้นเลยค่ะ ไปค่ะทุกคนค่ะตัวนี้ปล่อยแค่หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเท่านั้น ค่ะ ไป มี ชีวิต เหมือน คน ทั่ วไ ป อ ม ใครรับ F มาพิมพ์ F หนึ่งร้อยยี่สิบของ ชิเลนนะคะ ไปค่ะ ไปค่ะหนึ่งนับหื นึ่งนับสองนับสามโอเค คุณพี่ฟ้าได้ไปค่ะเย้ เก็บค่ะ ฉันก็เคยได้เจอกับรักที่ดี ถ้าเมื่อไหร่ก็ตาม
นิดหนึ่ง

ลังจะก้าวหรือคิด
ย่างกรายเข้าไป ขอให้รู้ว่า นอกจากจะผิดศีลแล้ว
ยังนำพามาซึ่งความเสียใจเมื่อดูจบอีกด้วย
การเป็นมือที่สามทำลายครอบครัวคนอื่น
มันอาจจะเป็นเพียงแค่ความสุขชั่วคราวเมื่อได้ครอบครอง
แต่ความทุกข์นั้นจะอยู่กับคุณยาวนานเลยทีเดียว
ต่อให้วันนี้คุณครอบครองเขาได้
แต่ก็ไม่ได้มีหลักประกันอะไรเลยว่าวันหน้าเขาจะอยู่กับคุณนะครับ
สนับสนุนโดยใหม่ Isuzu D-Max เหนือลิมิตพิชิตโลก
แม็คโครแทนคำขอบคุณด้วยการคัดสรรสินค้าและราคาที่ดีให้กับคุณ
ยามาฮ่าฟินใหม่ ฟินแบบไร้ขีดจำกัด
ไฟน์ไลน์ ปรับผ้านุ่มเข้มข้นดีไลท์ หอมสดชื่นนานสามเท่า
ผ้านุ่มฟู รีดง่าย ช่วยลดกลิ่นอับชื้น แม่ฝันถึงออย
น้องตายไปตั้งยี่สิบห้าปีแล้วนะ ลูกตายเพราะมึง
แม่รักออยนะ แม่จะไม่มีทางให้ออยหายไป ไหน ปล่อยฉัน
ไม่มีใครรักเหรอ ถึงได้มาอ้อนวอนขอความรักจากผู้ชายเนี่ย
แย่งทุกอย่างไปจากฉันตั้งแต่เกิด ในขณะที่ฉันนอนร้องไห้อยู่คนเดียว
แม่อยากให้นิ้งเสียสละยกด้านในให้กับออยได้ไหมลูก
คงไม่มีอะไรที่ทำให้ฉันเจ็บไปมากกว่านี้แล้ว
ฉันอยู่ข้างแกเสมอนะเว้ย แต่ว่า
มึงหยุดเสาก่อนเพียนกูหิวข้าวค่ะ ไปกินข้าวค่ะ
ไปกูสิเลี้ยงตำสมอยู่เด้ ลุกค่ะ
มึงตั้งสติค่ะเพียนไปค่ะ
เดี๋ยวเราพาแกไปหาผู้ชายเองนะ โอเคไหม
แกไม่ต้องเศร้านะยังไงแกก็มีเพื่อนสวยๆอย่างเราอยู่ตรงนี้
ฉัน